ตำรวจเขาไล่ล่าฉุยเขาจันทร์มาร่วมสัปดาห์แล้ว
เป็นมือปืนรับจ้างแล้วก็มีค่าหัวเป็นหมายจับร่วมแสนเหมือนกัน
เขาก่อเหตุนะฮะไปยิงตำรวจขณะที่ไปล้อมจับกลุ่ม
มีทั้งตำรวจบาดเจ็บและเสียชีวิตแต่ว่าหนีไปได้พร้อมกับพวกอีกสองคน
ตำรวจไล่ล่าอยู่เขาเนี่ยไปกบดานพื้นที่รอยต่อของเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
เทือกเขาบรรทัศน์ระหว่างพัทธลุงสงขาและสตูนตอนนี้ยังจับไม่ได้
นักข่าวเราก็ปฏิบัติการพร้อมกับเจ้าหน้าที่ในการไล่ล่าฉุยเขาจันทร์
ติดตามพร้อมกันกับคุณวิมลวันธรรมพักดีครับ
ตำรวจชุดคลี่คลายคดีกว่าหนึ่งร้อยนายพร้อมอาวุธครบมือ
ระดมกำลังปูพรมไล่ล่าฉุยเขาจันทร์หรือนายจำรัดลักจันทร์
เกรียงไกรชัยภูลและนายนัทพลไหมอ่อนสามผู้ต้องหา
ยิงตำรวจกองปราบรามเสียชีวิตเมื่อวันที่เก้ามีนาคม
ที่กำลังหลบหนีกบดานอยู่ในพื้นที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
เทือกเขาบรรทัดซึ่งเป็นรอยต่อจังหวัดพัทลุง สงขลา และสตูล
เจ้าหน้าที่เดินเท้าลัดเลาะเข้าป่าเส้นทางสูงชันระยะทางกว่า สิบเอ็ด กิโลเมตร
มุ่งหน้าไปยังเป้าหมายที่พักของฉุยเขาจันทร์
ในพื้นที่บ้านเขาคาวบริเวณริมเทือกเขาบรรทัศน์
เพราะหากเข้าทางหมู่บ้านทุ่งนารีและท่าชมวง
เกรงว่าจะมีสายแจ้งข่าวให้คนร้ายรับรู้ทำให้ตำรวจทำงานยากขึ้น
ขณะที่กำลังตำรวจอีกหนึ่งชุดเข้าตรวจสอบขนำกลางป่า
ตำบลทุ่งนารีอำเภอป่าปอนจังหวัดพัทธลุง
หลังจากเดินเท้าขึ้นเขานานกว่าหกชั่วโมง
พบขนำมีร่องรอยการพักอาศัย
ก่อไฟต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ดื่มกาแฟและมีอุปกรณ์การเสพยาบ้าหนึ่งชุด
เจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
เทียบกับตัวอย่างของผู้ต้องหาทั้งสามคน

ยืนยันไม่มีใครในครอบครัว
ไปต่อรองกับนายตำรวจใหญ่ให้ช่วยคดี
เพราะรู้ว่าคดีนี้ไม่มีทางได้ประกันตัวแน่นอน
แต่หากพบตัวก็พร้อมช่วยตำรวจเจรจา
วิงวอนให้ทั้งสามคนเข้ามอบตัว
และขอให้ตำรวจจับเป็นไม่ใช้ความรุนแรง
ก็อยากให้มันออกมอบตัว
แต่ว่า ติดต่อไม่
แต่ ติดต่อไม่ได้

อาจจะ อาจจะยอม
ยอมได้ หมายถึงว่าให้ถ้าพี่เราไปคุยเนี่ย สมมติว่าถ้าว่าปบมันนั้นในเล่นกันก่อนในเคลียร์กันก่อน
จะมอบตัวได้ ลูกเห็นแม่ก็คือ ไอ้ไอ้รับมามอบตัวนั้น อย่าโซ่อย่าไรนั่นคือ ซึ่งตำรวจก็เหมือนปีก็ลองว่าอย่าเดี๋ยววีซ่ามันลูกปีนคือไอ้
จับเป็นเป็นนะ ตอนนี้อันปีไม่โตดใกล้แล้ว น้องบ่าวก็เหมือนน้องบ่าวจุ้ยอันตายอันปีเป็น
นั่นคือให้ป้าล้านออกมา คือให้ป้าล้านมาอย่างปลอดภัยลูกปีไม่ได้เป็นคนยิง เพราะว่าเขาว่าคนที่ตายนี่เป็น
ยิ่งก็ไม่ได้นั่น โลกเปลี่ยนเปลี่ยนจะไปด้วยกับเขานี้
วันกับปฏิบัติการปูพรมไล่ล่า

ว่าเขาอาจมีเส้นสายในหลายอาชีพ
ทั้งผู้มีอิทธิพลและยาเสพติด
เพราะจำรัฐลักจันทร์เป็นผู้ต้องหาคดีฆ่าผู้อื่น
ในพื้นที่ตำรวจภูธรป่าปอนจังหวัดพัทลุง
เป็นมือปืนตามประกาศจับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

แม้จะเคยถูกล้อมจับกลับไว้ตัวทันหลบหนีไปได้
ก่อนที่ตำรวจจะเข้าถึงตัวเพียงไม่กี่นาที